ช่วงตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเรื่องของผลงานของเธอ
ที่ออกผ่านหน้าจอออกมาเป็นระยะตลอดเลยนะคะ
ส่วนกระแสประเด็นต่างก็มีออกมาเป็นระยะตลอดเช่นเดียว
มีดราม่าให้ได้ จิบชม ต้องบอกว่า
อยู่ในกระแสข่าวตลอดเวลาเลย

สาวแตงโมก็เลยถือโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยี่ยน
สวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
พร้อมกับแย้มผลงานในปีหน้าให้ฟังด้วยนะว่า
เตรียมเลยคุณผู้ชมแฟนละคร
ติดตามชมละครสนุกของเธอในหลากหลายบทบาท
แบบครบรสได้เลยเธอบอกแบบนี้
และนอกจากนี้นะคะเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผุดโปรเจกต์
ธุรกิจเซรั่มบำรุงผิว
นี่ทำธุรกิจอีกแล้วสาวคนนี้ลงทุนควักกระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ
เหมือนกับกระแตเมื่อสักครู่เลยนะคะ
แตงโมก็บอกว่าคือเธอตั้งใจที่จะทำเพื่อรองรับอาชีพนักแสดง
ตอนนี้ก็เปิดตัวมาได้ไม่นานมากนะคะ

เกี่ยวกับเซรั่มเสริมความงามของเธอเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องหัวใจที่หลายคนสงสัยเหลือเกินนะคะว่า
เอ๊ะตอนนี้หนุ่มคนนั้นหรือหนุ่มคนไหน

แฟนเก่ากว่าหรือแฟนใหม่

สรุปก็ไม่มีทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง
สำหรับคนใหม่อะไรใดเลยนะคะ

แล้วก็โมรู้สึกว่าแบบนี้มันเพอร์เฟคแล้ว
มีความรู้สึกว่าการเป็นแฟนเก่ากันเนี่ย
มันส่งความปรารถนาดีกันได้
หวังดีต่อกันอะไรเป็นกำลังใจให้กัน

เราจะกระเทิบขึ้นไปคบกันเหมือนสมัยก่อนเนี่ย
บางทีมันอาจจะไม่ดีเท่าตอนนี้ก็ได้

ไม่มีการพบเจอกันเลยค่ะ

สถานะแบบนี้ไว้เราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมนะคะ

เราเป็นแฟนเก่ากันคอยส่งความปรัฐนาดี

แต่รับหลังเราจะไปเที่ยวกันไปอยู่ด้วยกัน